ฮือฮารับสมัครทหารรับจ้างลุยศึกฝ่าสงคราม

ยุคนี้ยังมีรับสมัครทหารรับจ้างอยู่

หมื่นที่พักฟรี นะฮะไม่ใช่แหม่เล่นๆแล้วมันจริงป่ะล่ะ โอ้โห
เอาเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เนี่ย
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับประกาศรับสมัครทหารรับจ้าง
อะไรเนี่ย Free Burma Rangers

สร้างความฮือฮาให้กับชาวเน็ตเลย
ใครมีความฝันอยากเป็นนักรบเงินเดือนดีพักฟรีด้วยนะจ๊ะ
รีบสมัครเลยเงินเดือนห้าหมื่นบาท
อย่างที่น้ำแข็งตอบน้ำแข็งบอกไปนะครับ
บุคคลไหนมีคุณสมบัติบ้างนักรบประชาธิปไตย
ทหารปลดประจำการบุคคลกล้าหารคุณสมบัติชายหรือหญิงก็ได้

ดอมใจกล้าไหมใจกล้าไปสมัครได้
สุขภาพแข็งแรงไม่จำกัดวุฒิการศึกษา
ถ้าสามารถพูดภาษากะเหลี่ยงอังกฤษพม่า

จะได้รับพิจารณาเป็นพิเศษเอาล่ะสิ
แล้วก็ระบุสถานที่รับสมัครนะฮะอยู่ที่ ตำบล วัดเกต

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่อาคารพาณิชย
ในซอยโอสถาพันธ์ตะบนวัดเกรดอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ
ซึ่งถูกระบุว่าที่นี่แหละรับสมัครทหารรับจ้าง
ตามโพสต์พบว่ามีที่ทำการของมูลนิธินี้
นะฮะ อะไรเนี่ย
ภาคประชาชนที่เขาตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้คน
ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ นะครับ

เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร
นี่แหละฮะหลังจากคุยกับอาสามูลนิธิจนทราบว่าสำนักงานแห่งนี้

เลิกใช้แล้วเป็นเพียงที่เก็บของนะฮะ
ส่วนที่ใหม่เข้าไปอยู่นู่นสันทรายนู่น
ส่วนเรื่องของโพสต์ประกาศรับสมัครทหารรับจ้างนั้น
ไม่เป็นความจริงครับ ไม่น่าเชื่อถือนะ อ้าว
โดยเฉพาะที่บอกว่าโอ้โหจะไปให้เงินเดือนห้าหมื่นเป็นไปไม่ได้

ว่ากลุ่มบุคคลที่ทำขึ้นต้องการสร้างกระแส
แล้วก็ไปเพิ่มความขัดแย้งระหว่างกลุ่มที่เคลื่อนไหว
ในพื้นที่การสู้รบของประเทศเมียนมาเขาเท่านั้นฮะ ค่ะครับ